รัฐบาลนะคะเก่าไปใหม่กำลังจะมา
ก็มีรัฐมนตรีอีกหลายท่านทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
ในรัฐบาลชุดนี้ที่อำลาจากตำแหน่งเดิม
เพื่อไปดำรงตำแหน่งใหม่ในรัฐบาลใหม่นะคะ
หนึ่งในนั้นก็คือท่านนี้ค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูล
วันนี้เนี่ยเป็นวันวันอำลานะวันอำลาวันเก็บของ
ที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะของคุณอนุทินนี่จะเป็นบรรยากาศ
ที่กระทรวงสาธารณสุขอย่างวันก่อนเราก็นำเสนอ
กระทรวงอื่นไปแล้วนะคะคือวันนี้คุณอนุทิน
คุณสาธิตปิตุเตชะนะคะก็มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ
ประจำกระทรวงสาธารณสุขอย่างที่เห็นแล้วค่ะ

ตั้งแต่คุณอนุทินคุณสาธิตมีข้าราชการของกระทรวง
ก็สวมเสื้อซาฟารีสีขาวเป็นเสื้อประจำสำนักงาน
กระทรวงสาธารณสุขมารอรับตั้งแต่ประตูรถเลย
แล้วคุณอนุทินคุณสาธิตก็เข้าสักการะนะคะพระราชานุสวรีย์
เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะที่ได้มาทำงานที่กระทรวงนะคะ
แล้วก็ไปเข้าพบปะผู้บริหารข้าราชการบุคลากรในกระทรวง
ก่อนจะเริ่มอำลาเนี่ยมีการร่วมร้องเพลงด้วย
อ๋อเหรอ เดี๋ยวนี้เขาต้องมีเพลงนะของคุณอนุทินเนี่ย
ทางข้าราชการเขาก็ช่วยกันร้องเพลงชื่อเพลงว่าช่วงที่ดีที่สุดค่ะ
นะคะอะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองฟังหน่อยนี่อันนี้คือช่วงในห้องนะคะ

คือหน้าคุณอนุทินนั้นคือขยับปากร้องเพลงไปด้วยนะ
แล้วก็อาจจะแบบคือผมเดาไม่ถูกนะว่ากำลังอยู่ในอารมณ์ไหนนะ

พันนะสี่ปีกับอีกกี่เดือนห้าสิบหกวัน
และอย่าลืมว่านี่คือภาระหน้าที่คือหนักหนามากนะ

ใช่เป็นช่วงแบบเจอเจอภาระหนักเลยนะคะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแม้เป็นช่วงเวลาสั้น
ใช่ไหมคะคุณอนุทินเองยอมรับบอกใจหาย
และเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดจริง
ทำงานมาสี่ปีกับอีกห้าสิบหกวันคือ

ทำงานกับข้าราชการที่ไม่ท้อถอยไม่ท้อใจ

ได้เข้ามาบริหารงานในกระทรวงสาธารณสุข
ตั้งแต่ข้าราชการไปจนถึงอาสาสมัครค่ะ
เป็นธรรมดาครับที่ว่าเราอยู่ท่ามกลางคนที่เรา
ไว้ใจมั่นใจแล้วก็รักนะครับผูกพันเนี่ยมัน
เวลามันก็จะผ่านไปด้วยความรวดเร็ว
ผมต้องถือว่าผมและท่านรัฐมนตรีสาธิต
เราสองคนเนี่ยโชคดีนะครับที่ ได้เข้ามา

กระทรวงสาธารณสุขในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมานะครับ
แต่เพราะว่า บุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขคือ
มันเป็นพลังบวกที่ กระทรวงสาธารณสุข ได้
ส่งออกไปอย่างพี่น้องประชาชน
ใครก็ตามที่มาอยู่ในกระทรวงนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างผมสองคนที่ไม่ใช่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ นะครับ
ก็รู้สึกได้ถึง
ประโยชน์อันมหาศาลที่กระทรวงสาธารณสุขได้ทำให้กับพี่น้องประชาชน
ก็ปิดเวอร์ชั่นหมอหนูนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นเวอร์ชั่นหมอชนละนาน

หมอจริง เดี๋ยวรอดูค่ะ ครับ
หมอหนูแล้วก็หมอตีอีกคนนึงนะ

ก็หมดวาระเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการนะครับ